เจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีแล้วนะครับ
ในข่าวเบรกนี้ก็จะเป็นเรื่องของหวย สามสิบ ล้านโอละวนโอละเวงนะครับ

เพราะว่าตัดกิ่งไม้แล้วกิ่งมันไม่หัก
ปรากฏว่ากิ่งมันลงมาหนีบขาของตัวเขาเอง

ก็ค้างคาอยู่บนยอดไม้แบบนี้นะครับ
กู้ภัยต้องเข้ามาช่วยเหลือ
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลที่ร่วมกระตันยูชัยนาธิ
ต้องใช้บันไดปีนขึ้นไป

ริมถนนชัยนาฏสันคบุรี
ตำบลเที่ยงแท้อำเภอสรรคบุรีนะครับ
เพื่อช่วยเหลือนายเกรียงศักดิ์เต่าให้
ที่นายเกรงศักดิ์ถูกกิ่งไม้หัก
หนีบขาอยู่บนคาคบไม้
ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองลงมาได้นะครับ
ก็ร้องควนคลางขอความช่วยเหลือ

ทั้งนี้นายเกรียงศักดิ์มีอาชีพรับจ้างตัดต้นไม้

ได้ขึ้นไปตัดกิ่งต้นฉำฉาขนาดใหญ่
ขณะที่ตัดกิ่งสุดท้ายนะนะ

เพราะว่ากิ่งไม้ไม่ทันขาด

จนไม่สามารถขยับขยื่นตัวออกมาได้

ก็เลยรีบโทรแจ้งกู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือนะครับ

ก็ช่วยกันตัดกิ่งไม้ที่หักมาทับขาของนายเกรียงศักดิ์ออกก่อน

ชัยนาธนเรนทรเพื่อตรวจร่างกายต่อไปนะครับ